หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปดูการแข่งขันฟุตซอลที่ต้องขอถูพื้นเอง
แบบว่าพี่แกรีบนะ
ในเกมระหว่างนครราชศรีมาวีวันพบกับบางกอกซิตี้
เกมนี้สู้กันสูสีแถมคู่นี้ยิงเยอะสุดในสัปดาห์แรกซะด้วย
จังหวะนี้เพื่อให้เล่นอย่างปลอดภัยต้องขอใช้สิทธิ์เช็ดพื้นซะหน่อย
แต่เจ้าหนูจอมถูจอมเช็ดดูจะทำงานไม่ทันใจ
ผู้เล่นของนครราชศรีมาวีวัน
เลยขอเช็ดเองมันซะเลยแบบนี้
แหมเช็ดเองซะเงาขึ้นเลย
น้องเขาน่ะก็กลัวตกงานกันนะพี่

สวัสดีครับ